นี่ก๊อฟจะปูเข้าไปเรื่องอะไรป่ะ

วันที่สิบเจ็ดนะวันนี้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

แน่นอนนะฮะคนเขาก็ต้องไปหาเสี่ยงโชค

เป็นความหวังของใครหลายคนนะครับ
ผมพาไปดูที่เห็นเนี่ยกำลังโรยแป้งนี่คืออะไรเจ้าแม่ตะเคียนครับ
เป็นเจ้าแม่ตะเคียนสี่นางครับที่วัดภูกุ้มข้าวอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ขาวพลแบบนี้แล้วชาวบ้านชี้นี่ดูสิเห็นไหมเนี่ยคุณนักข่าวเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย
พี่คนนี้เขาเห็นอะไรเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ หายังครับ หายังอีกครับ ห้าสามหรือสี่ด้วยตัวนี้ ห้าศูนย์เจ็ด เห็นยังก็ครับ ห้าศูนย์เจ็ดเนาะครับหวังว่าจะโชค
ผมก็พยายามเพ่งตามคุณป้าเขาก็มองไม่เห็นเนอะ อ่า นะฮะ ตัวเล็ก

ที่วัดโบดราชศรัทธาครับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
มีกลุ่มชาวบ้านชวนกันไปไหว้ขอโชคลาภต้นตะเคียนคู่นะฮะ
อายุร้อยกว่าปีนะครับอยู่หลังวัด
ก็มีคนเอาชุดไทยไปถวายเจ้าแม่ตะเคียนคู่ด้วยนะครับ

ตะเคียนคู่ให้โชคลาภมาโดยตลอดนะ
จึงมีชาวบ้านนำชุดไทยแล้วก็สบายเฉียงเนี่ย
มาถวายแก้บนเรื่อยมาแล้วก็นำสารไม้เป็นรูปบ้านทรงไทยนะครับ
มาถวายด้วยส่วนในงวดนี้ชาวบ้านก็เห็นเลขแตกต่างกันออกไป
ก็แล้วแต่ดวงใครดวงเขานะฮะแต่ก็เชื่อว่า
แม่ตะเคียนจะให้โชคแน่นอนแน่นอนครับ
อ่าต่อกันคุณผู้ชมคะไปที่เพชรบูรณ์กันหน่อย
ในอำเภอบึงสามพันโอ้โหคอตัวเลขพากันไปขอโชคขอลาบ
จากเจ้าแม่สิริกรยาตอตะเคียนยาว ยี่สิบ เมตร
ซึ่งเจ้าอาวาสวัดหนองไซกลอยเชิญจากอำเภอวังโป่ง
เอามาไว้ที่ลานวัดแห่งนี้ละค่ะทุกคืนก่อนวันออกสลากแน่นอนค่ะ
ชาวบ้านมาจุดทูปส่องตัวเลขแล้วก็ล้วงค่ะ
ล้วงเอาไปหยิบเลขจากไข่ที่อยู่ในหาย
ล้วงขึ้นมาเนี่ยทีละใบทีละใบเนี่ยไข่มีตัวเลขอยู่ด้วยนะคะ
นำมาเสี่ยงโชคกันไปค่ะบางคนถือกระป๋องแป้ง
โรยไปที่ตอตะเคียนก็มีนี่นี่นี่ลุงหยิบมาได้สามใบ เรียงกันขนาดนี้นะคะ อ่า โอ้ โหฮะ
บางคนก็ถือกระป๋องแป้งไปโรยที่ต่อตะเคียนไปส่องหาตัวเลขตามวิถีดั้งเดิมกันนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยระหว่างกำลังเพ่งสมาธิขอโชคอยู่นั้นเนี่ย
อยู่ๆก็มีหญิงสาวจากนครสวรรค์เช่ารถสองแถวมาหลายคนค่ะ
ผู้หญิงคนนึงนี่คนนี้แหละค่ะยืนอยู่หน้าต่อตะเคียน
แล้วก็มีอาการคล้ายถูกพ่อปู่สิงร่าง
ดูเสียงสิเสียงอะเสียงคำรามคล้ายคนแก่
ใช่เขาบอกเสียงคล้ายคนแก่ชาวบ้านตื่นตกใจนะคะ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ครับ
หญิงสาวคนนี้เขาส่งเสียงไม่พอใจอะไรบางอย่าง
เพื่อนที่มาด้วยกันนะคะเขามีการเอาสร้อยพระมาคล้องที่คอ

ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนสิริกัญญา

หลังสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติเนี่ยโอ้ทุกคนก็ตื่นตกใจแล้ว
ไม่เป็นไรไปส่องเลขกันต่อค่ะ นะคะไปดูเลขกันต่อ
เห็นไหมล่ะเนี่ยเอานี่ไง ได้ได้ได้เลขทั้งสองตัวสามตัวเนี่ย
นำกลับไปเสี่ยงโชคก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะคะใครจะได้เป็นเศรษฐีในงวดนี้
ครับไปต่อที่ภาคเหนือหน่อยแล้วกันนะครับที่วัดล้านช้างครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขามักจะไปขอโชคลาภกัน
พระเจ้ามุกดอกไม้นะครับพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่ครับ
พระพุทธรูปรุ่นสิงห์หนึ่งขนาดหน้าตักสามสิบนิ้วสูงเก้าสิบเซน
สร้างจากดอกไม้แห้งนานาชนิดรวมกันกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับ
มันก็หยดเป็นตัวเลขอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไป
คนตาดีก็เห็นคนตาไม่ดีก็เอามือถือถ่ายกลับไปส่องที่บ้าน

แวะเวียนไปขอโชคลาภจากรูปปั้นพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
แล้วก็รูปปั้นกุมารไอ้จ้อยเด็กวัดไผ่แขกครับ
ด้านนายนรุชัยอมรสุภรัตน์ท่านอายุหกสิบสองปีมีอาชีพค้าขาย
เอาไก่ชนสองตัวครับมาแก้บนนะฮะพ่อขุนช้าง
หลังจากเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเมื่องวดที่ผ่านมา
ขณะที่ชาวบ้านนะครับไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์นะครับ

พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่นะฮะเขียนเลขนะฮะ
เลขจากอ่างน้ำมนต์เนี่ยใส่กระดาษติดไว้บนแผงลอตเตอรี่เลยนะ

อยู่บนนั้นแหละอยู่บนนั้นแหละ ครับผม เยอะจังเลย เลขเดียวกับอายุของ คุณตาคุณยาย นี่ไง ซ้ายมือเห็นไหม เออมีอายุคุณลุงคุณป้าเมื่อกี้เนาะ น้องอุ๋ยพูดจามี
ตุผล นะฮะคือชาวบ้าน

ลอตเตอรี่เมื่อกี้ อ๋อเกลี้ยงแล้วนะคะคุณผู้ชมไปดูที่คุณเฮงเฮงเชิญยิ้มกันหน่อยนะคะ
ลูกชายของโป้งเหน่งเชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดัง
เขาพาครอบครัวนะคะไปร่วมพิธีอาบน้ำมนต์แล้วก็เปิดถุงเงินในฝ่ามือ
เสริมดวงแล้วก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
และกุมารเจ้าสัวเหงด้วยนะคะหลังก็ถูกลอตเตอรี่ยี่สิบใบนู่นแน่
โอ้โห เลขท้ายสองตัวนะคะงวดที่ผ่านมานะ
ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมีหกตัว ตัวอะไรบ้างคุณผู้ชมดูเอานะคะ
เพ่งกันดูนะคะเผื่อจะมีเลขโดนใจส่วนพ่อค้าลอตเตอรี่บอกว่า
เลขที่ขายดีเกลี้ยงแผงไปหมดแล้วเนี่ยก็คือ เจ็ดแปดหนึ่งสามเก้าสี่ ตอนนี้เนี่ยหมดแล้วเกลี้ยงแผงไปเลยนะคะ อืม